อีกเหตุหนึ่งก็เป็นเหตุทำร้ายร่างกายเหมือนกันนะคะ
หนุ่มขอนแก่นเขาเป็นแฟนกับสาวประเภทสอง
แล้วก็โดนสาวประเภทสองเอามีดมาแทงถึงห้องพัก
จนทำให้ฝ่ายชายเสียชีวิต
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมพ่อแม่ของฝ่ายชายในงานศพเนี่ยนะ
ห่มร้องไห้แล้วก็บอกว่าสงสารลูกมาก
รวมถึงจะไม่ให้อภัยด้วยนะคะ
บอกฝากไปถึงแฟนสาวที่เป็นสาวประเภทสอง
บอกว่าไม่ต้องมากราบขอขมาศพเลย
แล้วอยากให้ตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
เหตุการณ์ที่พบศพของนายมานพอำเท้าอายุยี่สิบเจ็ดปี

พบศพเมื่อวานในห้องเช่าเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ
ซึ่งสภาพศพถูกมีดปลายแหลมแทงที่ใต้ราวนมด้านซ้ายสองแผล
มีสำลีอุดหูอุดจมูกอุดปากอุดบาดแผลด้วย
คือดูจากสภาพศพแล้วเหมือนกับผู้ก่อเหตุเนี่ยตั้งใจทำบาดแผลให้
แล้วมีผู้ต้องสงสัยแค่รายเดียวค่ะเพราะอยู่กับผู้ตายก่อนเกิดเหตุ
แถมชาวบ้านยังได้ยินเสียงทะเลาะกันด้วย
ผู้ต้องสงสัยคนนั้นคือน้องมายอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นสาวประเภทสอง

จริงเขามาเช่าห้องพักอยู่ด้วยกันตรงนี้นะฮะ

ก็เป็นแฟนกันมาคบหากันมาสามปีแล้ว
แต่ว่าชาวบ้านเองก็บอกทั้งสองมักจะมีเหตุทะเลาะวิวาดกันบ่อยมาก
คาดว่าน่าจะมาจากเหตุหึงหวงเนี่ยนะฮะ
แล้วที่บอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่าเขาอยู่กับผู้ตายก่อนจะเกิดเหตุ
หลังจากเกิดเหตุน้องมายก็หายตัวไปนะคะ

ทีนี้ช่วงค่ำเมื่อวานค่ะครอบครัวก็นำศพนายมานพ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านจราเข้อำเภอหนองเรือ
แม่เนี่ยร้องห่มร้องไห้พอร้องไห้เสร็จบางก็เป็นลมสลับกับร้องไห้อยู่แบบนี้ค่ะ
อยู่ที่หน้าโรงศพลูกชายญาตินี่ต้องช่วยกันปลอบ
ต้องช่วยกันเอายาดมให้ดมอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
ส่วนคุณพ่อรุ่งศักดิ์อำเท้าอายุห้าสิบสี่ปี
ก็บอกว่าไม่อยากให้ผู้ก่อเหตุมาขออโหสิกรรมไม่ต้องมากราบศพลูกชายด้วย
ทำใจไม่ได้ที่ลูกต้องมาจากไปแบบนี้
ทีมข่าวของเรานะคะได้ไปคุยกับน้องสาวของผู้ตาย
ชื่อว่านางสาวนัทธริกาอำเท้าบอกว่าตัวน้องสาวเนี่ยก็มาเรียนที่อำเภอเมืองขอนแก่น
ก็เช่าหอพักอยู่หอเดียวกันกับพี่ชายเลยแต่อยู่คนละห้อง
แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นน้องสาวก็ไม่รู้ว่ามันมาจากอะไร
เพิ่งมารู้ว่าคนที่พี่ชายคบไม่ใช่ผู้หญิงแท้แต่เป็นสาวประเภทสอง
ก่อนจะมาเกิดเหตุก่อนพี่ชายจะจากไปไม่นานเนี่ยนะ
พี่ชายมาระบายกับน้องสาวบอกว่าอยากจะเลิกกับแฟนคนนี้
แต่พี่ชายก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดนะคะว่าทำไมถึงอยากเลิก
แต่น้องสาวบอกนะช่วงหลังพี่กับแฟนก็ทะเลาะกันบ่อยขึ้น
แต่ทุกครั้งเนี่ยก็ผ่านมาได้จนล่าสุด ก็มารู้จากพี่ชาย
ว่าพี่เลิกกับแฟนไปแล้วแต่ก็ยังอยู่ด้วยกัน
ทีนี้ก็ไม่ได้ถามคิดว่าเหตุผลในการเลิกกันเนี่ย
เป็นเรื่องส่วนตัวของพี่ชายกับแฟน
แล้วพอช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะน้องสาวก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
พอกลับมาปั๊บก็ไม่ได้ติดต่อพี่ชายเลยไม่รู้ความเคลื่อนไหว
มารู้ข่าวอีกทีนึงคือพี่ชายเสียชีวิตแล้ว
น้องสาวก็คิดว่าน่าจะมาจากเรื่องหึงหวงจนทะเลาะกัน
แล้วก็ทำให้แฟนของพี่ชายฆ่าพี่ชายขณะนอนหลับ
อยากให้ตำรวจรีบจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วด้วยนะคะ
เพื่อที่จะเร่งติดตามตัวผู้ต้องสงสัย
แกะรอยจากกล้องวงจรปิดไปเดินเท้าหาเบาะแส
ซึ่งจากการดูกล้องวงจรปิดในจุดใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่ามีสี่จุดค่ะคุณผู้ชม
ที่มีคนคล้ายกับผู้ต้องสงสัยคือน้องมาย
คือในกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นว่าเขาสะพายกระเป๋าเป้
ด้านหน้าถือถุงดำทั้งสองข้าง
ซึ่งก็อาจจะเป็นพวกผ้าที่เปื้อนเลือด
แล้วก็เอาไปทิ้งขยะทำลายหลักฐานก่อนจะหลบหนี
ทีนี้ในกล้องวงจรปิดเห็นผู้ต้องสงสัย
คนที่คล้ายผู้ต้องสงสัยเดินผ่านหน้ากล้องวงจรปิดสี่จุด

รวมถึงเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบบัญชีธนาคาร

วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมตอนประมาณสิบโมงเช้า
ทีนี้ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อค่ะ

หรือว่าจะออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนต่อไปนะคะ